ทีนี้ค่ะมาดูประเด็นที่มันต่อเนื่องมาจากการประชุมร่วมรัฐสภา

คือก่อนที่จะมีการโหวตเลือกก็จะมีการอภิปรายใช่ไหมคะ

คุณชาดาไทเศษสสอุทัยธานีจากพักภูมิใจไทย

แล้วก็จะเน้นไปที่เรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมคะ
ด้วยความที่ลีลาที่ดุเดือดบวกกับ
มันจะมีภาพภาพนิ่งภาพหนึ่งที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
ตอนจังหวะที่เหมือนกับไปพูดคุยกับทางก้าวไกลเขา
คนก็เลยสงสัยว่าไปคุยอะไรไปต่อว่าไปอะไรก้าวไกลเขาหรือเปล่า
ด้วยแบบด้วยท่าด้วยมันเป็นภาพนิ่งไงพี่อุ๋ย
ทีนี้มันจะมีคำชี้แจงจากทั้งสองภาคส่วนนะคะ
คือคุณชาดาไทเศษสสพักภูมิใจไทยเนี่ยค่ะ
ได้มีการอภิปรายค่อนข้างดุเดือดนะคะ
นักข่าวก็บันทึกภาพใช่ไหมคะ
มันก็จะมีภาพเคลื่อนไหวภาพนี้อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหว
คือคุณชาดาเนี่ยอภิปรายเสร็จเขาก็ไปที่หน้าท่านประธานยื่นเอกสารเหมือนขอคิวอภิปรายต่อ
แล้วกลับมานั่งที่ตัวเองแล้วก็ไปที่ทางที่นั่งของก้าวไกลไปยืนอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ค่ะ

ตรงนั้นก็จะมีคุณพิธาคุณกรุณพลคุณสิริกัญญาคุณรังสิมันโรมใช่ไหมคะ
ใช่นั่นคุณวิโรธอยู่อยู่นั่นแถวเดียวกันข้างล่างตรงนั้น
คือเขาก็สังเกตว่าคุณชาดาดูเหมือนคุยอะไรก็ไม่รู้อะ
ออกรถออกชาติเหมือนเหมือนมีอารมณ์โกรธอะไรหรือเปล่าเพราะมันหลังอภิปรายไง
ยังไม่จบยังติดค้างอะไรหรือเปล่าเลยเดินไปหาแต่ว่าเขาก็ยิ้มได้คุณเพชรก็ยิ้ม
ไกลอย่ายิ้มพี่อุ๋ยก้าวไกลอย่ายิ้มแย้มพูดคุย
แต่ด้วยมุมนี้เห็นคุณชาดาด้านหลังเนอะก็จะไม่เห็นหน้าเนอะว่าแกอารมณ์ไหนอะไรแบบเนี้ย
ถ้าเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้ก็ไม่คิดอะไรเนาะ

เป็นภาพนิ่งคนไปแชร์กันในโลกออนไลน์คนก็เลยตั้งข้อสังเกตและเกิดคำถามไง
คุณชาดาไปคุยอะไรไปโกรธอะไรก้าวไกลเขาหรือเปล่าไปหาเรื่องอะไรหรือเปล่าถึงขั้นนั้นเลยนะ
ว่าไปหาเรื่องหรือเปล่านะก้าวไกลเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรจริง
เนี่ยพอภาพอย่างนี้คุณชาดาก็หัวเราะไม่มีอะไรจริงคุยกันปกติ
ว่าไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรในกอไผ่ไม่ได้เดินไปหาเรื่องไปคุยกันตามปกติคือเข้าใจแหละว่า
มีอารมณ์ร่วมอาจจะใส่อารมณ์หน่อย
เขาไม่อยากจะให้ไปแตะเรื่องของการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่ง
แต่ถ้าก้าวไกลตัดนโยบายนี้ออกพร้อมคุยนะ
พร้อมคุยด้วยนะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณชาดานะคะ
เราก็เสนอแนวคิดไปว่าท่านตัดตรงนี้ออกนะครับ
เราก็จะยอมรับท่าน แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะฮะ
แต่เขาปฏิเสธว่าจะไม่นะครับ บอกว่าสัญญาของประชาคมเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปวิจารณ์อะไรเขาได้นะครับ
ก็ให้ประชาชนก็ดูเอานะครับผมก็ไม่ทราบเพราะว่าภูมิใจไทยเสนอทางออกโดยผม
เมื่อวานถ้าเขาบอกว่าโนหนึ่งหนึ่งสองจบทุกอย่างเขาได้เป็นนายกแล้ววันนี้ นะครับผม
เราพรรคภูมิใจไทยยืนหยัดแล้วเราทำทันทีนะครับเราทำทันทีนะครับผม
อย่าดึงฟ้าต่ำ อย่าทำหินแตก อย่าแยกแผ่นดิน แค่นั้นเองนะครับ
ผมว่าสิ่งที่สำคัญในวันนี้ท่องกันไว้ให้มากๆคนไทยเรานะ อืม อืม
ตอนที่คุณชาดาขึ้นอภิปรายเนี่ยคุณชาดาบอกว่าถ้าคุณประกาศตอนนี้เลยนะ
ว่าคุณจะไม่ทำแล้วเรื่องหนึ่งสองเนี่ยพรรคภูมิใจไทยจะโหวตให้เป็นนายกและไม่อยู่ในรัฐบาลด้วย

คือมิ้วว่าฟังอภิปรายตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะพี่อุ๋ยหลายคนพูดแบบนั้นนะคะ
ขอแค่ถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวพร้อมโหวตให้
แต่ก้าวไกลเขาก็ยังยืนยันว่าเขาต้องเดินหน้าต่อตามที่เขาสัญญาไว้ตอนหาเสียงใช่ไหม

วันนี้เลขาธิการพระเก้าไกลคุณชัยธวัฒน์เนี่ย ก็เลยฝากถามคุณชาดาฝากถามผ่านสื่อนะ

คุณชัยธวัฒน์บอกฝากถามคุณชาดาหน่อยว่าคุณชาดาเนี่ยคุยกับหัวหน้าพักดีแล้วหรือยัง
ที่มาบอกว่าให้ก้าวไกลประกาศยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองแล้วจะโหวตให้เลยให้เป็นนายกโดยไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ย

หรือว่าจะไปดูในโซเชียลมีเดียของหัวหน้าพักดีคะ

วันนี้เขาเลยถามคุณคุณชาดาอีกใช่ไหมว่าตกลง
ถ้าเกิดวันที่สิบเก้าเนี่ยเขาเขาโหวตรอบสองกันเนี่ย
จะยึดเหมือนเดิมเหมือนที่คุณชาดาบอกหรือเปล่า

แต่คุณอนุทินชาญวีรกูลโพสต์ภาพหลองปั้งหลองเราอยู่อย่างนี้

เอาทีนี้ไอ้วันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ครั้งที่สอง สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยค่ะ

ก้าวไกลถอยไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองยินดีจะคุยด้วยแต่

ขอคุยกันในพักภูมิใจไทยอีกครั้ง
สิ่งที่คุณชาดาพูดวันนี้
ว่าจะยอมโหวตให้ถ้าก้าวไกลถอยเป็นความเห็นส่วนตัว

แต่ถ้าวันที่สิบเก้าจะถอยเนี่ย วันที่สิบเก้าเนี่ย
เดี๋ยวคุยกันก่อนในพักภูมิใจไทย
คือส่วนไอ้ภาพตรงนี้ค่ะ

ถ้าเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวก็คงคงไม่คิดอะไรเนาะ

ภาพเคลื่อนไหวตรงนี้มิ้วเชื่อว่าคนคงไม่คิดอะไร
แต่พอเป็นภาพนิ่งคนสงสัยอย่างที่บอก
ว่าไปต่อว่าไปหาเรื่องอะไรหรือเปล่า

ภาพตรงนี้บรรยากาศตรงนี้

และทุกคนยังโหวตเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีได้นะ

คือเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยวันที่สิบสามเนี่ย
คุณพิธาไม่ได้หมดหมดสภาพความเป็นสส
ตามกฎหมายยังโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้เลยครับ

เพราะผมเนี่ยก้าวไกลเขาก็รู้ผมไม่ได้มีอะไรกับเขานะครับ
ผมไม่ได้มีอะไรกับเขาเรื่องหลักการก็คือเรื่องหลักการ
แล้วอันไหนถูกผมว่าถูก อันไหนผิดผมก็ว่าผิดนะครับ
ผมก็เห็นเข้าตามความเห็นของผมทางด้านกฎหมาย
ความรู้เท่าที่ผมรู้นะผมก็บอกเขาไป
ทุกครั้งเขารู้ดีครับ สี่ปีที่ผ่านมา
เขาทำอะไร อันไหนถูกต้องผมก็ทำให้
ก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ไม่ใช่ว่าค้านกันตะพึดตะพือ

ใช่ค่ะภาพนี้ที่เป็นประเด็นแล้วคนก็แชร์กันในโลกออนไลน์ค่ะ
นี่มันมีจังหวะชี้แบบนี้แต่คุณพิทายิ้ม
คือทางก้าวไกลทุกคนยิ้มแต่คุณชาดาแค่เหมือนกับชี้ไปแบบนี้
แต่คนก็เลยบอกแม่ยังยังไม่จบหรืออะไรยังไงคุณชาดาอธิบายแล้ว
ใช่ ค่ะ ภาพนิ่งบางทีมันมันไม่เข้าใจอารมณ์เนาะ อ่า ดู ดูภาพเคลื่อนไหวจากเราเมื่อสักครู่ก็คงจะเห็นบรรยากาศนะฮะและอารมณ์นะฮะท่านผู้ชมครับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะฮะวันนี้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะ อืม
นี่เป็นรูปตัวเองแม่ใส่ชุดผูกหูกระต่ายอย่างนี้นะ
ลองปั้นใช่ไหมมันมีตั้นตั้นตา
ต้องรุ่นเราไหม รุ่นนี้เขายังไม่รู้รุ่นนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ
อาจจะงงว่าคุณอนุทินโพสต์อะไร
ร้องเหลานี่เห็นไหมเป็นเพลงใช่ไหมเป็นเพลง
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮนะฮะซีรีส์ดังนะฮะเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โจเหวินฟะนะครับ
อ่านี่คุณอนุทินนะฮะไม่รู้ไปงานเลี้ยงที่ไหนอาจจะเป็นภาพเก่าก็ได้
คนเลยงงว่าอารมณ์ไหนไงพี่อุ๋ย
ก็ไม่ได้ก็โพสต์แต่เนื้อเพลง และทำนองเพลง

แต่ถ้าอย่างนี้อารมณ์ดีนั่นแหละ อารมณ์ดีใช่ไหม

ไม่รู้สิถ้าไม่อารมณ์ดีจะยิ้มทำไมจะหัวเราะทำไม
นี่เราโพสต์แบบนี้นะฮะหลังการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ที่คุณพิธาไม่ได้เป็นนายก
แต่อาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลานะฮะนี่ฮะ
แต่ว่าในเฟซบุ๊คคุณอนุทินเนี่ยจะปิดช่องการแสดงความคิดเห็นหรือว่าช่องคอมเมนต์นะครับ
แต่ว่าชาวเน็ตเขาก็เลยไปกดสติ๊กเกอร์แทนส่วนใหญ่จะกดรูปโกรธ
เหรอคะคุณอนุทินยิ้มแต่ไปกดโกรธให้แกเหรอคะ
อ่า ภูมิใจไทยเป็นพรรคอันดับสามนะฮะที่มีสสเยอะที่สุดณขณะนี้นะ
ก็ถือว่ายังเป็นตัวแปรสมการสำคัญของการเมืองไทยในช่วงเวลานี้นะครับ